คุณผู้ชมครับเราร่วมกันตรวจสอบเรื่องของสภาพการจราจร
เพราะฝนตกหนักมาตั้งแต่เมื่อคืนในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีทั้งสมาชิกจอสอร้อย
แล้วก็มีคุณผู้ชมที่แชร์ภาพเข้ามาทางแฟนเพจไทยรัฐทีวีของเรา
โอ้โหตั้งแต่เช้ามืดต่อเนื่องกันมานะครับ
ไล่เลี่ยงกันไปหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอย่างกรุงเทพกรีธาแถวรามคำแหง
บอกว่าเป็นทะเลทะเลสาบไปแล้วค่ะนะฮะ
พัฒนาการขาเข้าพัฒนาการ สามสิบแปดถึงยี่สิบสอง น้ำท่วมสูงนะครับ
น้ำท่วมขังธรรมดาติดอยู่แล้วเพราะขุดอุโมงตอนนี้วิกฤตหนักเลย
ชินเขตหลังมธุรกิจบัณฑิตน้ำท่วมสูงนะครับ
รถเล็กยังพอไปได้บ้างนะครับแล้วก็งามวงวานใกล้ตลาดพงเพชร
น้ำท่วมเรียบคลองถนนประชาชื่นนนทบุรีน้ำท่วมรถติดถึงสี่แยกพงเพชรเลยครับ
อันนี้เรียบคลองประปานะคะ เรียบคลองประปานี่แหละฮะ
เส้นสุขุมวิทย์ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ที่ที่หนึ่งที่เขารายงานกันมาตั้งแต่เช้า
โอ้โหน้ำยังคงท่วมขังอยู่รอการประบายตั้งแต่เช้ามืด
พัฒนาการซอย แปดถึงสี่สิบหก มอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้าและย้อนสอน
ร้องเรียนมานึกว่าวิ่งบนทางเท้า

หลายพื้นที่นะครับมีน้ำท่วมขังอยู่ในช่วงเช้านี้
การจราจรในกรุงเทพก็วิกฤตอยู่พอสมควร

มาถึงช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

ไปรถติดอยู่ที่ไหนหรือเปล่านะครับ

แล้วความพยายามของเขาจะมาอย่างไร
คุณคุปตันนันครับมาหรือยัง?

เช้าวันนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศ
วันนี้ผมเดินทางมาตามถนนวิภาวดีรังสิต

่งหน้าไปยังดอนเมืองช่วงเช้านี้

แล้วก็กะเวลาการออกเดินทางไปทำงาน
ทำกิจกรรมต่างในช่วงเช้าวันนี้กันให้เยอะหน่อยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้จะสังเกตว่ารถนั้น
ถึงแม้ว่าจะเคลื่อนตัวได้เรื่อยนะครับ
แต่ก็ยังคงแน่นอย่างต่อเนื่อง

ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา

พบว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับ
ตกเกือบทุกพื้นที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็จุดที่มีฝนตกเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ
ก็คือเขตวังทองหลางนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองมิลลิเมตร
แน่นอนนะครับว่าจุดไหนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่มีฝนตกมากกว่าแปดสิบมิลลิเมตร
จะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นนะครับ

การระบายน้ำก็จะเป็นไปได้ช้า
ถึงแม้ว่าตอนนี้ตามจุดต่าง
น้ำที่ท่วมขังจะเริ่มระบายลงสู่ครูคลอง

เป็นต้นไปอีกประมาณ สองสาม วัน
มีโอกาสที่จะเจอฝนแบบนี้อีกนะครับ
โดยวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการคาดการณ์
สถานการณ์ฝนนะครับว่ามีโอกาสเกิดฝนเนี่ยนะครับ

ส่วนเรด้าเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบภาพถ่ายเรด้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็พบว่าตอนนี้เองกลุ่มฝนนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
บริเวณฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือก็คือแถวบริเวณเขต พระนครเหนือนะครับออกไปแล้ว
แต่ว่าหลังจากนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาอีก
ส่วนภาพรวมทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับพบว่า
ฝนนั้นยังคงมีการกระจายตัวหลายจุดนะครับ

ปัจจัยหลักที่ได้เน้นย้ำมาตั้งแต่ต้นสัปดาห
ก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ตอนนี้มีการก่อตัวบริเวณอ่าวตังเกีย
ก็พบว่าถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ในการดึงเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนให้แรงขึ้น
ซึ่งก็จะทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไป
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
และที่สำคัญครับหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่บริเวณอ่าวตังเกียไปดึงลมหนาวมา

ดึงลงมาแบบนี้เองอากาศเย็นเจออากาศร้อน
เมืองไทยของเราได้เจอมาสองสามวันนี้
ก็ทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า

ตอนนี้เองจะพบว่ากลุ่มฝนนั้นค่อยเคลื่อนตัวนะครับ
จากบริเวณทางตอนบนมาบริเวณตอนกลางประเทศ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะมีห่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งห่อมห่อมฝนอีกหนึ่งหย่อม

นั่นก็หมายความว่ากลุ่มฝนนั้นจะมีการเคลื่อนที่อีกรอบหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เคลื่อนจากตอนบนมาตอนกลาง

เคลื่อนที่จากตอนกลางขึ้นไปบริเวณทางตอนบนอีกรอบหนึ่งนะครับ
นั่นก็หมายความว่าชาวเหนือชาวอีสานตอนบน
ต้องเตรียมรับมือฝนตกหนักอีกรอบหนึ่งนะครับ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ
หลายพื้นที่เลยทีเดียวทั้งภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณที่เจอภัยพิบัติบ่อยเนี่ยนะครับ
ต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง
สถานการณ์ภาพรวมเป็นอย่างไรต่อไป

เรามาติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับ
สำหรับตอนนี้ใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศเองนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไร
ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปตรวจสอบการจราจรข้างนอกก่อนนะครับ
ว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ

สวัสดีครับ